ทีนี้ไปนั่งดูบอลหน่อยละกัน
กะจะดูบอลกะจะเชียร์บอลให้สบายใจ

อืม เนี่ย

เพชรบุรีจะสวนครับอ้าวโอ้ไม่ดีแล้ว

ฝั่งบีลงนี้เดือดเลยนะครับ โอ้โห

ใช่ นี่คือการแข่งขันจริง ๆ คือฟุตบอลลีกครับ

สมุทรสงคราม เอฟ ซี เปิดบ้านพบกับกระบี่ เอฟ ซี ค่ะ
แต่ตอนต่อเวลาพิเศษเนี่ย
ทีมเยือนกระบี่ เอฟ ซี ออกนำเจ้าบ้าน สามต่อสอง อยู่นะตอนนั้น
แต่นักเตะทั้งสองกลายเป็นว่ามีเรื่องกระทบกระทั่งกัน
จังหวะนั้นน่ะสตาฟโค้ชของทางสมุทรสงคราม เอฟ ซี เนี่ย

นักเตะทีมกระบี่ เอฟ ซี อุ้ยเกมหยุดลงเลย

ปรากฏว่ากระบี่ เอฟ ซี เนี่ยเอาชนะไปได้ สามต่อสอง

ทางสมุทรสงคราม เอฟ ซี เนี่ยก็ออกแถลงการ
บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเจ้าหน้าที่ทีมของสโมสรกระทำประพฤติไม่เหมาะสม

การกระทำแบบนี้มันไม่สมควร แล้วก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเด็กแล้วก็เยาวชน อีกอย่างหนึ่งน่ะ คำว่ามีน้ำใจเป็นนักกีฬาอยู่ตรง ไหนไง ภาพลักษณ์ของกีฬาฟุตบอลมันก็ไม่ ดีไป ด้วย ดูจะสวนครับอ้าวโอ้ไม่ดีนะอ้าว ยังไงครับยังไงครับโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้
ดังนั้นค่ะมีมติเป็นเอกฉันนะให้นายเรวัตเชิงสมหวังเนี่ย
พ้นจากการเป็นเจ้าหน้าที่ของทีมสโมสร
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นไปเลยนะคะ